ปราจีนบุรีเกิดเหตุรถไฟชนชายไม่ทราบชื่อ
ขาขาดกระเด็นไกลไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร

เจ้าหน้าที่ก็รุดเข้าไปตรวจสอบเหตุรถไฟชนคน
บริเวณบ้านเมืองใหม่ตำบลประจันตคาม
พบผู้บาดเจ็บยังนอนบาดเจ็บอยู่นะ
เสื้อยืดแขนสั้นสีฟ้าสวมกางเกงขาสั้นสีดำ
นอนร้องคลวนคลางอยู่ข้างรถไฟ
แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องรีบให้การช่วยเหลือ

เพราะว่าขาของผู้ชายคนนี้ขาด
ขาด้านขวาขาดแล้วก็กระเด็นไปไกลประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ
เบื้องต้นยังไม่ทราบว่าผู้บาดเจ็บเป็นใคร

เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าผู้บาดเจ็บหมดสติในเวลาต่อมาครับ
สอบสวนทราบว่าพนักงานขับรถไฟคือนายอนุวัฒน์พันชื่น
เคลื่อนขบวนรถไฟมาจากสถานีกบินบุรี

ระหว่างทางก่อนถึงสถานีอำเภอประจันตคาม

ซึ่งเดินอยู่บนทางรถไฟบ้านเมืองใหม่
ก่อนถึงสถานีประจันตคามประมาณ สอง กิโลเมตร
คนขับรถไฟจึงได้จอดรถเลยนะ

พร้อมกับรีบแจ้งเหตุไปยังสถานีรถไฟประจันตคาม
ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนต่อไปนะครับ